หลังจากที่มีข่าวถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว

เสียงของตัวเองจริงแต่ว่าทั้งนี้ทั้ง
นั้นเป็นการทำเพื่อโปรโมทสินค้าเท่านั้น
พร้อมกับขอโทษนะคะที่ทำให้บรรดาสื่อมวลชนรวมถึงทุกคนนั้น
ต้องเข้าใจผิดด้วยค่ะ ตัวเอง ได้ยิน เปล่า ว่า อืมว่า ขอโทษ เรื่อง ก็เห็นบอกอยู่ทีป่ะ ไม่ได้
นะ อะไรนะ

เขาบอกเขาสัญญาครั้งหน้าจะป้องกัน เขาก็บอก
ภัยตัวเองก็ปลอดภัยนะ เขาจะสวม แน่ใจ อืมอืมอืม ก็กัน

หลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดชายหนุ่มนิรนาม
สนทนาสุดสยิวกับแฟนสาว
และถูกพุ่งเป้าไปที่ดีเจสุดฮา

เรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่สะทกสถาน
โดยยอมรับว่าคลิปเสียงที่ถูกแชร์บนโลกโซเชียลนั้น

และเนื้อหาในบทสนทนาก็เป็นส่วนหนึ่งของไวรัลคลิป
สินค้ายางรถยนต์ที่ต้องการดึงดูดความสนใจของชาวโซเชียลก็เท่านั้น

หากเรื่องนี้ทำให้คนเข้าใจผิดและไม่พอใจ
รวมทั้งยืนยันไม่ได้มีเจตนาหลอกใช้สื่อแต่อย่างใด
และหลังจากนี้เจ้าตัวก็พร้อมยอมรับทุกคำวิจารณ์ค่ะ

รู้นะครับทางโซเชียลครับทางคลิปต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นถ้าเรียกกันในภาษา marketing ตอนนี้นะครับก็คือ viral clip นั่นเองครับผมคือผมต้องกล่าวตรงนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่เอ่อเดือดร้อนนะฮะจากการที่ผมนั้นมาทำ

มันไม่มีจุดเฉลยเนี่ยผมจะถือว่ามันเป็นอะไรที่พลาด
แต่อันนี้มันมาภายในอาทิตย์เดียว

ผมคิดว่ามันไม่น่ามีผลเสียอะไรมากมาย
แสดงว่าเราก็รู้สึกว่ามันขัดกับศิลธรรมการนำเสนอเหมือนกัน อ่า

แต่ถามว่าขัดไหมพอเฉลยแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ขัด

ผมรู้สึกว่าสังคมออนไลน์สมัยนี้มีเรื่องหนักกว่านี้เยอะครับ
ถ้าทุกคนได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ตรงนี้นะครับ
แล้วยังประนามผมอีกนะครับว่าเป็นไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่นะครับ
ผมยอมรับและกราบขอโทษคุณจริงครับ
ถือว่าความคิดเราไม่ตรงกันแล้วกันนะฮะ
ศิลปะชิ้นหนึ่งคนดูสิบคนตีความไม่เหมือนกันครับ